คุณผู้ชมคะถามคำถามเดียวกันกับคุณภาคภูมิค่ะ

วันนี้ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลค่ะ

ดูก่อนวันนี้ออกอะไรนะคะ
ว่ามีอะไรบ้างสลากินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่งนะคะแปดเจ็ดสามสองแปดหกนะคะ
วันนี้คนพูดถึงเลขท้ายสองตัวเยอะมากเลยนะห้าสามอะ

เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ดูการถ่ายทอดสดกันไปแล้วนะคะ

เคยบอกกันบ่อยนะคะว่ารางวัลที่หนึ่งนี่ถูกยากมากจริงนะคะ

ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้นะคะ

นายนิพนธ์สางามเขาเป็นชาวบุรีรำนะคะ

หนองปลือที่ชนบุรีลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะคะ
นายนิพนธ์มีอาชีพเป็นควานช้างอยู่ที่พัทยา
มีแม่ค้าเอาลอตเตอรี่ไปขายก็เลยอุดหนุน

อ้าววันนี้ทำงานอยู่ภรรยาโทรศัพท์ไปบอกว่า

แล้วก็ที่นครศรีธรรมราชนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มีผู้ที่เขาโพสต์ภาพถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

เขาอยู่ที่ห้องเช่าในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่นะครับ
คนที่โพสต์เนี่ยเขาเป็นพ่อค้าลอตเตอรี่นะค่ะ
เขาบอกว่าลอตเตอรี่ที่โพสต์เนี่ย
คนที่ถูกเนี่ยคือลูกพี่ลูกน้องของเขา
ชื่อนางสาวปิ่นประพาก้อมณี
เป็นชาวอุดรธานีมาทำงาน
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่เกาหลีนะครับ

ลูกพี่ลูกน้องของเขาคนนี้จะซื้อลอตเตอรี่กับเขาโดยจะโอนเงินมาให้
งวดนี้ก็เหมือนกันโอนเงินมาให้
ก็โทรคุยกันถามกันไลน์กันว่ามีเลขแบบไหนอะไรยังไง

อืมค่ะส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ก็มีต้นตะเคียนทองความยาวยี่สิบห้าเมตร
กว้างประมาณหนึ่งเมตรกว่าเกือบสองเมตรนะคะ
ลำต้นตะเคียนส่วนโคนกับส่วนกลางถูกดินคันตลิ่งทับอยู่ในที่นา
ในพื้นที่อำเภอปางศิลาทอง
ส่วนปลายโผล่ขึ้นมาแล้วก็เห็นชัดเจนเลย
ชาวบ้านหลายคนฝันเห็นผู้หญิงผมยาว
โจงกระเบนขาวมาเข้าฝันบอกว่าให้นำขึ้นจากน้ำหน่อย
สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมาคนถูกกันเยอะนี่
แล้วก็แม่ตะเคียนทองกลับมาเข้าฝันอีกรอบ
งวดต่อไป เป็นงวดที่สองเนี่ยต้องถูกเลขถูกได้เลขกันอีก
ปรากฏว่าวันนี้เฮกันเกือบทั้งจังหวัดค่ะ

ใช่นี่ค่ะคือเหมือนกับแบบเจ้าแม่ต้นตะเคียนมาเข้าฝัน
แล้วก็มาบอกเลขเหมือนกับเขียนเลขใส่กระดาษเลยนะ

แล้วคนที่ดูข่าวเขาก็ถูกกันเลยสองตัว
เดี๋ยวไปดูผู้ชายคนนี้ฮะต้องบอกว่าแน่นอนจริง
ผู้ชายคนนี้ที่อยู่ที่เชียงใหม่ บุรุษแห่งความเยือกเย็น
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของโรงงานน้ำดื่ม
นี่ฮะเสียกิจสดาแทร่โกยวัยสี่สิบหกปีนะฮะ
เจ้าของโรงงานน้ำดื่มที่ตะบนเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้นะฮะ
เลขหน้าสามตัวห้าหนึ่งศูนย์เนี่ยถูกสิบใบ
เลขท้ายสองตัวเนี่ยถูกอีกสิบใบ
และถูกเป็นงวดที่สามสิบหกติดต่อกัน

ถูกรางวัลสามสิบห้างวดแล้ว
แล้วบอกว่างวดสามสิบหกเนี่ยถูกอีกแน่
แล้วจะเป็นงวดสุดท้ายแล้วที่จะบอกอะไรกันเนี่ย
เพราะว่าสิ่งที่เขาบูชานับถือเนี่ย
ก็คือพญานาคแล้วก็แร่หินอัญมณีแห่งโชคลาภเนี่ย
เขาจะให้เป็นงวดสุดท้ายแล้วจะไปจำสินสิบแปดเดือน
งวดนี้ถูกจริงแต่วันนั้นที่คุณพี่กิจสดาเขาโชว์แผ่นกระดาษสีขาวไว้อะ
มันไม่มีเลขที่ถูกงวดนี้นะ
ที่ให้ดูวันนั้นมันจะเป็นเลขอื่นนะ
ตอนที่เขาทำสัญลักษณ์แล้วมีกระดาษสีขาวอ่ามีไหมฮะของอ่าอ่าไม่เป็นไรนะ
ก็แต่คราวที่แล้วอะเอาเป็นว่าวันนี้เขาก็ถูกงวดที่สามสิบหกกันแล้วกัน
ใช่ยังคุยกันอยู่เลยนะว่าเอ๊ะคนอะไรถูกลอตเตอรี่